คุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมของคนแมน สองพันสิบแปด นะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขามีแฟนสาว
ปรากฏว่าเขาเกิดอาการหึงหวงค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาเราคือเรียกว่าหึงโหด
เอาเพื่อนค่ะคุณผู้ชมไปกันเป็นขโยงเลยนะคะ
ไปรุมทำร้ายผู้หญิงแล้วก่อนที่จะเข้าไปในห้องได้

คุณผู้ชมเดี๋ยวเรานับหนึ่ง สอง สามนี่ไงคะ
เป็นไงคะคุณ มันล็อก
อยากจะเข้าไปเคลียร์กันถีบประตูเข้าไปเลย
แล้วเข้าไปได้เนี่ยคุณผู้ชมจิก หัว รัว หมัดเขา มีการ ส่งเสริม
ใส่ผู้หญิงผู้หญิงเพศแม่ค่ะ

เอาหัวจิกหัวกระแทกกับขอบเตียงคุณผู้ชม
คุณผู้หญิงที่เขาเอาเรื่องราวมาโพสต์
ต้องบอกว่าสะบักสะบอมเลยนะ
ไปกันหลายคนนะยืนรออยู่หน้าห้องอีกสองสามคน เนี่ยค่ะ
หลังจากที่เกิดเรื่องเธอเอาคลิปกล้องวงจรปิด

แล้วก็ภาพห้องที่มันเละแบบนี้นะคะ
มาโพสต์เฟซบุ๊คเพื่อเรียกร้องเพื่อร้องเรียนกับสังคม
แล้วอีกมุมหนึ่งเนี่ยอยากให้เห็นพฤติกรรมของผู้ชายแบบนี้นะคะ
นอกจากคลิปแล้วก็ภาพแล้วเนี่ยเธอขึ้นแคปชั่นบอกว่า
ถูกทำร้ายจากคนที่บอกว่ารัก
ถูกบุกเข้ามาถึงหอถีบประตูเข้ามาในห้อง
หัวแตกหัวโนฟกช้ำกันไปทั้งตัว
มาคนเดียวไม่พอเอาพักพวกเข้ามาบุกถึงห้องด้วย
แล้วไม่มีใครห้ามนะมาช่วยกัน
พักพวกมายืนรุมดูกันอย่างสบายใจ
ตัวเองโดนบีบคอโดนกระชากผมฟาดที่ขอบเตียง
ชกเข้าที่หน้าหัวแตก

มีเพื่อนร่วมห้องใจดี
โทรเรียกตำรวจให้แต่ตำรวจก็ไม่ได้เข้ามาดู
แค่เราเกิดเป็นผู้หญิงแค่เกิดเป็นผู้หญิงเราก็แพ้แล้ว
จะจำไว้จนวันตายกับผู้ชายคนนี้อโหสิกรรมให้
ชาตินี้ชาติหน้าชาติไหน
ขออย่าได้พบเจอกันอีกเลย
สาธุสาธุอันเดียวไม่พอต้องสาธุสาธุ สาธุ สาม ที
อย่าได้เจอกันอีกเลยนะคะเธอบอกแบบนี้ค่ะ
โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปโดยคนจำนวนมาก
หลายคนค่ะเข้ามาในคอมเมนต์ลักษณะคือต่อว่าฝั่งผู้ชาย
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคือไปทำผู้หญิงเพศแม่ค่ะคุณ
เข้าไปทำกับเขาแบบนี้นะคะแล้วคุณบอกว่ารักเขา
รักเขาทำกันแบบนี้เหรอเขาตั้งคำถามมาแบบนี้นะคะ
แล้วก็บางส่วนบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นมากับตา
ก็คือคู่นี้เคยเห็นมากับตาแล้วหนึ่งครั้ง
ครั้งนั้นผู้หญิงโดนบีบคอจนเป็นรอยช้ำ
เสื้อผ้าขาดรองเท้าไม่ใส่ร้องไห้มาขอความช่วยเหลือ
นึกว่าจะจบแต่ก็ยังไม่จบมีครั้งที่สองเกิดขึ้นอีก
คือผู้หญิงนะก็รักไง ผู้ชายทำพลาด ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งก็ให้อภัย ไม่คิด ว่าจะมีครั้งที่สองแบบนี้ อ่าอ่า อ่า
แต่เธอบอกว่าครั้งที่สองเป็นแบบนี้พอและจบกันทีค่ะ
ชาตินี้ชาติไหนไม่ขอเจอเจอผู้ชายคนนี้อย่างแน่นอน

ใช่ค่ะส่วนเรื่องการดำเนินคดีนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
เรื่องเกิดขึ้นที่สพช้างเผือกเชียงใหม่นะ

ล่าสุดเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปติดตามที่สภ.ช้างเผือกนะคะพบว่าผู้เสียหาย
ได้เดินทางเข้ามาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน

สักประมาณห้านาฬิกาบอกว่าถูกแฟนนุ่มทำร้ายร่างกาย
พร้อมกับส่งตัวผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ไปที่โรงพยาบาลไปให้คุณหมอตรวจร่างกายหน่อยซิ
ว่าบาดเจ็บถึงขั้นสาหัสหรือเปล่า
เพื่อเอาหลักฐานตัวนี้นะคุณผู้ชมมาประกอบสำนวน

ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเนี่ย
เดี๋ยวจะต้องเรียกฝั่งผู้ชายเนี่ยมาสอบปากคำด้วย

เคยบอกรักกันยังทำกันได้ขนาดนี้นะคะ